สนับสนุนโดยเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลตราจินเจ ดื่มมีประโยชน์ปรุงอาหารก็อร่อย การปฏิบัติงานก็แบ่งเป็นสองกรอบนะครับ กรอบแรกก็คือการ
บัติงานในพื้นที่หน้าถ้ำซึ่งก็เป็นกำลังของหน่วยสงครามพิเศษทางเรือ ชุดที่ส่งเข้าไปดำเนินการในเรื่องนี้เพื่อหาปล่องค้นหาปล่องเพิ่มเติมเนี่ยจำนวนทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชุดปฏิบัติการใน
วันนี้นะครับ ทุกหน่วยขณะนี้ก็มีความตั้งใจทุ่มเททำงานกันเต็มที่ จะเรียกได้ว่าจับผลัดกันตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพื่อทำภารกิจให้ประสบผลสำเร็จให้จงได้นะครับ
ครับมีความหวังเรามีความหวังเราก็พยายามทุกภาคส่วนทำงานเต็มที่
ก็ต้องยอมรับว่าเรามีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของของน้ำ
ในระดับที่หน้าถ้ำที่เพิ่มขึ้นมาบ้าง
ขวาหรือ ดูดูที่สเปรย์สีขาวครับ เอาเท่าที่ ฉีดเป็นลูกศร มันมันฉีดเป็นลูกศรหรือไม่ก็มันฉีดเป็นแค่เส้นเฉยๆครับเส้นตรงครับหรือไม่ก็ลูกศรครับ ส่วนตัวเราคิดว่าที่เพื่อนยังออกมา
ได้น่าจะติดปัญหาเรื่องอะไรลูก น้ำครับน้ำครับ ครับน้ำ น้ำแล้วก็ไฟน่าจะหมด
หรือไม่ก็ถ่านของไฟ

ที่รู้เส้นทางชำนาญดีครับรู้เส้นทางครับรู้ทุกอย่าง

ช่วยหมูป่าของเรากลับบ้านนะคะ
วันนี้แขกรับเชิญในรายการของเราเมื่อวานนี้เพิ่งพบกันนะคะ
วันนี้มานั่งเล่าให้ฟังเพราะว่าก็
ถามความคืบหน้ากับทีมงานซึ่งไปปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ด้วยนะคะ
แล้วเดี๋ยววันนี้จะข้ามขั้นไปว่า
ในส่วนของการกินระยะเวลามาขนาดนี้
จะมีอะไรเป็นอุปสรรคได้อีกบ้างในแง่ของการช่วยเหลือนะคะ
ไม่ใช่เฉพาะเด็กของเราเท่านั้นนะคะ
แต่ทีมที่เข้าไปมีอะไรที่ต้องเป็นอุปสรรคอีกบ้าง
เหนือจากนี้การช่วยจากด้านนอก
คือการหาปล่องไม่ว่าเราจะหาตื้นหรือลึก
ลงไปได้แค่ไหนก็แล้วแต่นั่นยังเป็นความหวังที่ควบคู่กันไป
กับการเข้าทางปากถ้ำทางน้ำที่หน่วยซิลต้องเป็นคนลุยเข้าไปเป็นด่านแรกนะคะ
วันนี้ค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านกู้ชีพชั้นสูงการลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศ
แพทย์เวชศาสตร์การบินนะคะนายแพทย์สุระเจ็ดวาที

คุยกับผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้านการประสานงาน
ระหว่างประเทศกรมธรณี

สวัสดีครับ

อาจารย์วันนี้เอาจากในพื้นที่ก่อนเลยค่ะ
ความคืบหน้าที่ประสานกันกลับไปกลับมา
ข้อมูลกับอาจารย์ชัยพรมีความคืบหน้ายังไงบ้างคะ
ค่ะอาจารย์โพรงถ้ำเวลาเราพูดถึงโพรงถ้ำเนี่ย
ไม่ได้มีแค่โพรงเดียวเดียวใช่ไหมคะเวลาเข้าไปในถ้ำ
ซึ่งในส่วนของการสำรวจในหน้าน้ำแบบนี้

ในลักษณะที่มีน้ำเป็นอุปสรรคอย่างตอนนี้ค่ะอาจารย์
มันไม่ได้สามารถเลือกได้ง่ายใช่ไหมคะ
ว่าจะเลือกโพรงไหนเป็นโพรงที่เข้าไปค่ะ

มันจะมีโถงโถงหลักก็คือเอ่อ
ใหญ่เลยตั้งแต่ทางเข้าไปแล้วก็
จากตะวันออกไป ที่ตะวันตกสักสองสามกิโลแล้วก็จะลงใต้อันหนึ่ง
และอีกมีแยกหนึ่งที่แยกขึ้นทางเหนือตรงไปดอยผาหมีตรงนั้นอีกอันหนึ่งครับ
โถงใหญ่นอกนั้นก็จะเป็นโถงโถงย่อยครับ
ค่ะ อาจารย์ ตอนนี้ในพื้นที่เนี่ยความยากลำบากเนี่ยก็ยังเป็นระดับน้ำเหมือนเดิมใช่ไหม

ค่ะอาจารย์ ตอนนี้เนี่ยการสูบน้ำเนี่ยก็เดินเครื่องเต็มที่เนี่ยนะคะแต่ว่ามันสามารถช่วยได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ในพื้นที่รายงานอาจารย์ยังไงบ้างคะ
คือคือตอนนี้เนี่ยต้องต้องคืออาจจะต้องเพิ่มเพิ่มเครื่องสูบน้ำเข้าไปนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฝนฝนมันก็ยังมีอยู่
แล้วก็น้ำน้ำที่ค้างเก่าทางด้านฝั่งตะวันตะวันตกของภูเขากับทางเหนือเนี่ยมันยังมันยังมาอยู่ผ่านระบบถ้ำ
ที่เรายังมองไม่เห็นเข้ามาได้อีกเพราะฉะนั้นอาจจะต้องต้องเพิ่มเพิ่มให้มากกว่านี้
เท่าที่จะทำได้แล้วก็คงจะต้องให้ต่อเนื่องแล้วก็รอรออีกสักรู้สึกตามตามการพยากรณ์อากาศ
ปริมาณฝนจะน้อยลงในอีกสักวันสองวันอันนี้ก็คิดว่าน่าจะก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ
แต่ว่ามันจะไม่ลดมากในทันทีนะครับ
อาจารย์ถ้าเราประเมินกันว่าประเมินกันว่านะคะถ้าเขาอยู่ช่วงกลางถ้ำเนี่ย
จากตรงที่เริ่มต้นเข้าไปก่อนจะถึงตรงกลางถ้ำเนี่ยนะคะ
ตรงไหนคือส่วนที่ยากที่สุดของถ้ำหลวงคะ
มันจะมีจุดแคบๆที่แล้วก็เพดานต่ำซึ่งซึ่งมันมันมันที่ต่ำและน้ำ
ตอนนี้น้ำมันขังอยู่ค่ะครับตรงนี้ตรงนี้ต้องผ่านต้องผ่านให้ได้
หรือต้องต้องทำยังไงที่ให้น้ำลดได้นะครับ
อาจารย์ตรงที่ตรงที่เป็นที่แคบด้วยและเพดานต่ำด้วยเนี่ย
มันมีหินงอกหินย้อยลักษณะแหลมคม เยอะไหมคะ
แต่ก็ไม่ใช่ใหญ่โตมากมายนะส่วนใหญ่มันจะเป็นต่ำ
มันจะเป็น ตรงนั้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ผนังถ้ำแล้วมันก็ทำทำแผ่มาเหมือนกับเป็นเป็นม่านหินย้อยกั้นไว้ตรงเนี้ย
ทำให้มันเพดานถ้ำมันต่ำตรงนี้ถ้าเราสามารถจะ ถ้าจำเป็นนะคงจะต้องทะลุตรงนี้ออกไป
เวลาเวลาถ้าเราจะทลายพวกหินงอกหินย้อยที่ว่านี้เนี่ยมันมันแข็งมากไหมอาจารย์

มันแข็งมากไหมคะถ้าสมมุติจะต้องแบบ
ถ้าเป็นหินงอกหินย้อยไม่แข็งมาก ไม่แข็งมาก
คมไหมคะอาจารย์คมไหม
คมถ้ามันแตกก็จะคมแต่ว่า มันมันจะมันจะสลายได้ง่ายกว่า กว่าตัวเนื้อหินเองครับ

ค่ะอาจารย์ตรงที่เราคือตอนนี้มันจะมีชื่อหนึ่งที่เราคุยกันมาตั้งแต่ช่วงสองสามวันนี้นะคะ
ที่เรียกว่าหาดพัทยาหาดพัทยาเนี่ยมีจุดเดียวในถ้ำหลวงใช่ไหมคะ

ซึ่งหาดนี้เนี่ยเราคาดว่าจะเป็นจุดสำคัญคือถ้าเจอหาดนี้ก็คาดว่าเราใกล้เด็กของเราแล้วถูกไหมคะอาจารย์
ครับครับตอนนี้เพราะว่าจุดนั้นพบร่องรอยร่องรอยการเคลื่อนไหว ร่องรอยรอยมือรอยเท้าของเด็กอยู่ครับ
อาจารย์ค่ะถ้าสมมุติเรานับจากทางแยกนะคะจากปากถ้ำมาแล้วมันมีทางแยกซ้ายขวาเราแยกมาซ้ายเนี่ยนะคะ
จากทางแยกตรงนั้นถึงหาดพัทยาเนี่ยมันมีมันมีโถงที่นับเป็นโถงหลักทั้งหมดกี่โถงคะ
เออตรงตรงนั้นจะเป็นโค้งจะ มันเป็นส่วนโค้งคือมันเป็นโถงหลักอยู่แล้วเนี่ยเป็นแต่ว่าเพียงแต่มันโค้งแล้วก็มีส่วนที่แคบนะครับ ต่อจากตรงที่ว่าหาดตรงนั้นลงไปทางใต้นั้นจะเป็นโถงค่อนข้างตรง อืม
ค่ะ ตรงหาดพัทยาที่เรียกกันเนี่ยก็เป็นโถงหลักโถงหนึ่งถูกไหมคะอาจารย์
ค่ะซึ่งตรงโถงพัทยาเนี่ยถือเป็นโถงที่เท่าไหร่นับจากทางแยกคะ
เราคงไม่ไม่นับเป็นโถงดีกว่านะครับมันมันเยอะมันตลอดมันเป็นโซนเลยฮะยาวๆ
อาจารย์ค่ะจากจากตรงทางแยกมาถึง หาดพัทยาเนี่ย ระดับน้ำในหน้าน้ำเนี่ยค่ะ
หาดพัทยาเมื่อมันอยู่ในหน้าน้ำอย่างตอนนี้
หาดพัทยาจะยังถูกมองเห็นเป็นหาดพัทยาอยู่ใช่ไหมคะ
ปีนี้น้ำมันน้ำมันค่อนข้างเยอะนะฮะมันก็คงมันคงจะมีมีส่วนที่อยู่ที่เรียกว่าเป็นเป็นส่วนสูงของตัวหาดอะ
มันเหมือนกับเป็นตลิ่งที่ค่อยสโลปลงมาเนี่ย
ส่วนส่วนล่างก็คงจะถูกน้ำน้ำท่วมอยู่แต่ว่าตอนบนน่าจะมีอยู่บ้าง
แล้วก็ที่ที่เหนือขึ้นไปก็คิดว่าน่าจะมีมีที่แห้งอยู่มาถึงมาถึงพ้นน้ำอยู่ครับ
ค่ะคือต่อต่อให้มีน้ำขึ้นมามากกว่าเดิมแต่ยังไงก็ยังมองเห็นได้ว่าอ๋อนี่คือหาดพัทยาที่พูดถึงกัน
มากอาจจะไม่เห็นเหมือนกันอาจจะเป็นเห็นขอบกันเอง
อาจารย์คะถ้าสมมุติเราพูดจากนอกถ้ำบ้างค่ะนอกถ้ำที่พยายามหาโพรงกันวันนี้
เอาเท่าที่ อาจารย์คุยกับการทำงานในพื้นที่ตอนนี้โพรงเนี่ยเขาเขาคิดว่ามีความหวังอยู่ทั้งหมด

คือตอนนี้มันค่อนข้างจะลำบากเพราะว่าพอลองสำรวจไปวันนี้มันยังประเภทว่ายังไม่ค่อยทะลุอะไรเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ต่อเนื่องนะครับ
อาจารย์อย่าง ถ้ำนี้เนี่ยนะคะเขาหินปูนใช่ไหมคะสมมุติถ้าเราเจอปล่องแล้วแล้วลงไปได้ลึกระดับหนึ่ง
แล้วไปเจอว่าตันคำถามคือเราควรที่จะเหมือนกับใช้อุปกรณ์หนักอะทลายลงไปหรือว่าควรจะหาปล่องใหม่คะ
มันมีอีกหนทางหนึ่งก็คือว่าอาจจะต้องเจาะข้างบนด้วย
คือคือผมเสนอว่าเจาะเจาะแล้วเอาทีวีบอโฮลงไปเลยเจาะขนาดเล็กก่อน
ถ้ากรณีถ้ามันตันนะฮะจะเจาะคือจะขยายโพรงที่ที่ทางหน่วยนาฏที่เขาไปสำรวจแล้วเนี่ย
มันตันอาจจะต้องเจาะใช้เครื่องเจาะพยายามเอาเครื่องเจาะไป
แล้วก็ถ้าเจาะได้เนี่ยเราจะเราจะเสนอว่าต้องใช้ทีวีโฮหย่อนลงไป
อีโบก็คือคล้ายๆกล้องวงจรปิดชนิดหนึ่งที่ใช้ดูในบ่อบาดานซึ่งลงได้เป็นร้อยสองร้อยเมตรแล้วก็จะ
แล้วก็เพิ่มแสงสว่างเข้าไปเพื่อจะดูว่าข้างล่างเนี่ยมันมีอะไร
มีมีคนหรือมีมีช่องทางที่จะไปต่อได้หรือไม่อันนี้เป็นเป็นในความคิดที่เราจะเสนอไปนะครับ
ค่ะอาจารย์ถ้าสมมุติเราเจาะจากนอกถ้ำเนี่ยนะคะ
ความแข็งความแข็งของผนังที่เราจะต้องเจาะมันเยอะไหมคะ
อันนี้ส่วนนี้จะหมายถึงว่าเจาะจากหลังคามันโดยตรง
ซึ่งปกติการเจาะหลังคาจะค่อนเสี่ยงค่อนข้างเสี่ยง
เพราะว่ามันจะมีถ้าเจาะใหญ่หรือใช้ระเบิด
มันจะถ้ามีมีหินงอกหินย้อยถล่มมาแต่เราเราควรจะเจาะเรือเล็กนำไปก่อน
เข้าใจ แล้วก็เอามันเหมือนมันเหมือนเป็นหลอดอะ
หลอดที่มีกล้องวงจรกล้องทีวีไปส่องดูอะไรอย่างนี้นะ
คือหย่อนจากหลังคาถ้ำใช่ไหมคะ
แล้วก็ยังไม่เจาะเยอะเพราะว่าเพื่อไม่ให้กระทบ

อาจารย์ซึ่งแบบนี้ก็สามารถจะโหก็จะทำได้เร็ว

มันมันจะยากตรงที่จะเอาเครื่องจักรขึ้นไปตั้ง
อันนี้อาจจะต้องใช้เครื่องจักรขนาดขนาดเล็ก
แต่ว่าอาจจะไม่รู้ขนก็ลำบากนะแต่ว่าอาจจะต้องต้องขอแรงทางด้านทางด้านฮอที่มีกำลัง
ค่อยแบบถอดถอดประกอบขึ้นไปตั้ง
ข้างบนอืม อาจารย์เราเราเคยทำลักษณะแบบนี้กันมาแล้วเวลาสำรวจถ้ำ คือเราจะ
เจาะส่วนใหญ่เราเจาะในค่อนข้างที่มันเรียบอะ
ตอนนี้เนื่องจากมันอยู่ที่สูงเนี่ยคือจะต้องมีการไปปรับปรับที่ก่อนนะครับ
หรือไม่ก็ถ้ามันมีจุดที่ที่พอจะวางเครื่องได้ก็คงจะหาจุดนั้นนะครับ
แต่ว่ากรณีแบบนี้เราอาจจะเปลี่ยนเทคนิคก็ได้
คือเนื่องจากมีบางปล่องที่ที่เขียนว่าลงไปได้ตั้งหลายเมตรแล้วเนี่ย
แต่ว่ามันไปได้ไม่ตลอดคือเราอาจจะต้องไปขยายในส่วนนั้นแทน
ค่ะอาจารย์ถ้าสมมุติเราถ้าเราจะเลือกใช้วิธีนี้เนี่ยนะคะ
วิธีการคือเราเลือกตรงจุดที่เราคาดว่าน้องอยู่
หรือเราเราจะเลือกจากจุดไหนเป็นตัว
คือกรณีอย่างนี้มันก็ตอบได้ยากเพราะว่าจุดที่คาดว่าน้องจะอยู่มันค่อนข้างจะกว้าง
เพราะว่ามันตั้งแต่ตรงหาดพัทยาลงมาทางใต้นะ
ไม่รู้ว่าไปไกลไปไกลแค่ไหนก็ไม่ทราบนะเพราะเราไม่ได้เห็นพวกเขานะครับ
อืมอาจารย์หรือว่า
ว่าน่าจะอยู่ตรงตั้งแต่นั่นลงมาทางใต้นะฮะ
ค่ะที่ที่ฉันถามอาจารย์คืออย่างนี้ค่ะ
คือถ้าเราจะเลือกต้องเจาะลงไปสองกล้อง
คือเราจะเลือกตรงจุดที่เราคาดว่าใกล้ที่เขาอยู่
หรือเราจะเลือกตรงจุดที่คนสามารถลงไปได้ลึกระดับหนึ่งแล้วคะ
เอาน่าจะเอาตรงที่ที่มันลงไปได้แล้วพอสมควร
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยไอ้การถ้าเอาเอาเส้นโถงหลักตามแผนที่มาวางเนี่ย
มันจริงแล้วค่อนข้างจะอาจจะคาดเคลื่อนสูงเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าจากจากภาพสองมิติเอาไปทาบที่เป็นบนภูเขาเนี่ย
มันมันมีความคาดเคลื่อนได้
อืมค่ะอาจารย์จนจนถึงตอนนี้ยังไม่มีอุปสรรคใดเข้ามาเพิ่ม
จากฝนตกและน้ำยังเพิ่มเข้ามาที่ถ้ำเท่านั้น
นะคะค่ะอาจารย์ค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับครับจริงมีข้อเสนออื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันพรุ่งนี้

คุณผู้ชมคะอันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ถูกไหมคุณหมอที่ต้องทำควบคู่ขนานกันไป
จริงผมว่าเป็นทางที่ดีครับแค่เป็นการส่องกล้องทางการแพทย์เลยนะครับ
เพราะว่าเราไม่ต้องใช้คนลงไปเสี่ยงมากนัก
จริงมันมีเท่าที่ผมได้ข้อมูลมันก็คือมีโพรงที่มันมันเจาะลึกลงไปได้ถึงหกสิบเมตร
แต่แต่มันไปต่อไม่ได้เพราะว่ามันมีโครงสร้างที่เริ่มซับซ้อนแล้วก็
ต้องใช้คนมุดเข้าไปซึ่งซึ่งมันมีความอันตรายเริ่มเริ่มอันตรายขึ้นแล้วซึ่ง
จริงถ้าอย่างที่อาจารย์ชัยพรท่านว่าเนี่ยก็คือมีทีวีโฮเนี่ย เราเราไปได้ไกลๆ
ตรงนั้นอาจจะเป็นทางทางเรื่องหนึ่งที่ดีนะครับที่จะที่จะอาจจะใกล้ถึงตัวน้องเขามากขึ้นครับ
แปลว่ามันอาจจะเป็นทางที่ดีกว่าด้วยไหมถ้าสมมุติเอาขึ้นมาทางปล่อง
เพราะว่าน้ำไม่เอาล่ะน้ำอาจจะสักวันสองวันฝนอาจจะซานะคะแต่ก็
กว่าน้ำจะลด อ่า น่าจะเป็นทางที่ดีกว่าไหม ครับ
มีอุปกรณ์ตัวนี้ผมว่า อันนี้คือขอแค่ความเห็นเฉยๆนะคะ
ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากตัวหนึ่งเลยนะครับ
อย่างวันนี้พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เล่า ให้ฟังว่ายังไงบ้างคะในการสำรวจวันนี้ครับ
เพราะวันนี้มีข่าวเยอะมากว่ามีเท่านั้นปล่องมีเท่านี้ปล่อง
ตื้นบ้างลึกบ้างลงไปแล้วตันบ้าง
อันที่หนึ่งก็คือวันนี้อุปสรรคใหญ่ก็คือเรื่องฝนที่ยังตกหนัก
หนักตั้งแต่เช้าเลยแต่ว่ามันมีช่วงที่สลับเบาบ้าง
แล้วก็ทีมงานได้ลงไปทำงานช่วงที่เบาหน่อยนะครับ
แล้วก็เดินเท้าเข้าไปเดินเท้ากันตั้งแต่ตีห้าแล้วครับ อืม
เข้าไปอย่างพื้นที่นะครับแล้วก็ เอ่อเข้าไปเอ่อ
ข้อมูลเบื้องต้นที่ผมผมทราบจากน้องก็คือว่า
มันมีสาม สามโพรงแน่ๆ แต่โพรงที่ที่ใช้ได้ที่ลงไปลึกหน่อยก็คือไกลหน่อยสักหกสิบเมตร แต่ว่าอีกสองโพรงที่ได้มันตัน ครับ ค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คือ
ตัวเลขเนี่ยนะคะมันมีตั้งแต่ หนึ่งโพรงสองโพรงสามวันนี้มีไปถึงห้าด้วย
เดี๋ยวเรากลับมาไล่เรียงกันค่ะว่าความเป็นไปได้
ในการเจาะจากเพดานด้านบนลงไปหาเด็กของเราเนี่ย
มันยากง่ายแค่ไหนจากคนในพื้นที่สักครู่ค่ะ
ไปหาจุดที่เราคาดว่าจะเป็นปล่องแล้วก็ลงไปเชื่อมไปสู่ทางทางพื้นที่ทางด้านล่างได้ครับผมเครื่องสูบน้ำที่มาใหม่คือ อย่างนี้ครับเรียนว่าเป็นภูเขาหินปูนเนี่ยเขาซับน้ำเหมือนเหมือนกับกระเบื้องเพดานตามบ้านน่ะฝนตกมาเมื่อวานฝนตกมาสองวันก็ซับมาเรื่อยๆ
แต่การสูบเราก็สูบเพื่อให้พร่องเราไม่ได้สูบให้หมดให้แห้งนะครับ
เราสูบเพื่อให้พร่องลงมาเพื่อให้ชุดทำงานเนี่ยสามารถดำลงไปได้
พอที่จะมีช่องอากาศผ่านเข้าไปได้ครับ
ก็สามารถสูบได้อยู่ทำอย่างเต็มที่ครับครับ
มีลงไปบ้างแล้วแต่ว่าลงลงไปยังไม่ถึงบางท่าน
บางถ้ำก็เป็นถ้ำที่มันทะลุไม่ได้ครับแต่ว่ากำลังพยายามอยู่ครับ
ท่านตอนนี้สรุปว่าหน่วยซิลดำน้ำไปถึงพื้นที่เป้าหมายหรือยัง
ยืนยันได้ไหมครับว่าถึงหรือยังไม่ถึงครับ
หน่วยซิล คือคือพื้นที่เป้าหมายถ้าน้องๆว่าเป็นที่เขาเรียกว่าเป็นเป็นโถงสามเป็นพัทยาบีชเนี่ย
ตอนนี้ตอนนี้ยังไปไม่ถึงครับก็ การการดำเข้าไปเนี่ยขอเรียนทราบว่า
หนึ่งถังเนี่ยไปประมาณสองร้อยเมตรครับแล้วระยะทางทั้งหมดก็ประมาณก็หลายร้อยเมตรอยู่
แต่ทำอย่างเต็มที่ครับเราใช้การหมุนเวียนทำทำตลอดไม่ได้หยุดพัก
ตอนนี้นะฮะกำลังหาอยู่ครับก็คงชัดเจนแล้วมั้งนะถ้าเจอแล้วคงไม่ต้องหาครับ มีมีมี
มีแผนเราทำทุกหนทางครับทำทุกวิถีทางนะครับ
แล้ววันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากไม่ว่าจะเป็นจากทางทางผู้ที่มีความเชี่ยวชาญที่จะมาสามท่านตอนเย็นนี้
แล้วก็มีทั้งของกองทัพสหรัฐก็จะมาคืนนี้ ก็คงจะมีเทคนิคมีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะมาช่วยนะครับ
สำรวจแล้วนี่เป็นเป็นเป็นเป็นสองปล่องสองถึงสามปล่อง
นะสามปล่องนะครับสามปล่อง ปล่องที่โรยตัวไป
ทั้งสามปล่องแต่ว่ามันเป็นติดคือปล่องที่นี่มันมันไม่ใช่ปล่องโรงสีไฟนะครับ
ภาพออกนะมันเป็นภูเขาหินปูนมันจะเป็นรอยแตกรอยแยกของชั้นหิน
มันคงไม่ใช่มีแค่นี้ทุกป่องก็คงต้องต้องอยากฝากบอกว่าในพื้นที่
หรือว่ามีใครที่ที่เคยเข้าไปแล้วมีช่องทางก็ขอให้มาติดต่อที่กองบริการนะครับ

ตอนนี้คนข้างบนก็จะอยู่ตลอดทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ

อย่างนี้ครับเรียนเรียนให้ทราบว่าระดับน้ำในถ้ำเนี่ย
ผมคิดว่าทางผู้เชี่ยวชาญคงทราบอยู่แล้วนะ
ณเวลานี้เราสูบอย่างเต็มที่ก็เราไม่ได้ทำเฉพาะในถ้ำนะครับ
จะมีจะมี จะมี หลุมน้ำมีสระน้ำด้านนอกที่
ที่เราคาดว่ามันจะเป็นเป็นสระน้ำพร่องแล้วเชื่อมกัน
เราก็ไปสูบด้านนอกอีกตอนนี้สูบอยู่สองที่ที่
ที่น้องเข้ามาเมื่อเมื่อตอนเช้าเนี่ยก็สูบอยู่ตลอด
เราก็จะเช็คว่าพอสูบไปแล้วเนี่ยน้ำข้างในรถหรือไม่
ตรงนี้ทำทุกทำทุกอย่างครับแต่เรียนให้ทราบว่า
ซิลก็อยู่ข้างในยังไม่ได้ออกนะครับ
คุณผู้ชมคะมันมีความยากลำบากมากนะคะ
แล้วก็ทุกวินาทีก็เหน็ดเหนื่อยกันหมดค่ะ
มาที่คุณหมอสุรัตน์เมื่อสักครู่นี้
คือพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย
วันนี้ก็เดินไล่เรียนในการสำรวจปล่อง

โดยลักษณะที่เลือกไม่ได้เลือกจากพื้นที่ที่คาดว่าเจาะลงไปโดยตรงแล้วจะเจอเด็กของเรา
แต่เลือกว่าที่มันมีเป็นลักษณะปล่องธรรมชาติอยู่แล้ว ใช่ครับ

เพราะบางทียิ่งเราไม่เคยสำรวจอย่างนี้มาก่อน
ทีต้นไม้บดบังเนี่ยหายากมากเลย
และยิ่งเป็นสรรเขาที่ต้องเดินเดินเท้าเข้าไปเนี่ย
ถ้าทราบจากทีมงานว่าเข้าไปยากลำบากมากเหมือนกันที่

ขนย้ายเครื่องมือเข้าไปก็เป็นเรื่องที่ยากเลยล่ะครับ
เวลาเขาไปสำรวจปล่องกันนี่เขาต้องเขาต้องใช้อะไรเป็นหลักคะ

เพราะว่าเข้าไปสำรวจเพื่อหาพื้นที่ให้ได้เจอจริงก่อน

เราจะต้องเพิ่มหรือว่ามีแนวโน้มที่จะใช้เครื่องมืออะไรเข้าไป
ในการอย่างเช่นหลอกไฟฟ้าใช้ตัวไตพอร์ตอะไรต่าง
เพราะว่าจริงใช้เป็นเทคนิคพื้นฐานเลยครับ

ที่มีความมั่นคงมากหน่อยครับ

แต่การโรยตัวเนี่ยเท่าที่ถามทีมที่ลงไปก็คือ
เขาลงไปไม่ได้ไม่ได้ยากคือคือที่ทางการลงไม่ได้ยากมาก

พอเข้าไปแล้วมันเริ่มจะเจอทางที่แคบลงไปเรื่อย
จนกระทั่งคนเข้าไปได้ยากแล้ว

คือพอยิ่งลงลึกลงไปมันจะยิ่งแคบลงแคบลง
เมื่อกี้ฟังจากที่ท่านรองแม่ทัพบอก

เริ่มจะเจอทางที่เหลือน้อยแล้วครับ
อย่างที่เราคุยกันเอาตั้งแต่เมื่อวานก่อน

ด้วยซ้ำนะบางข่าวนะคะอ่าแล้วจริงๆแล้วคนในพื้นที่เขาแชร์ข้อมูลกันไหมคะสำหรับทีมที่สำรวจปล่องเนี่ย ครับ โดย
ก็คือแบ่งเป็นทีมกระจายกันตัวกันไปทำงานนะครับ
ก็มีที่ค่อนข้างชัดเจนคือสามปล่องสามปล่อง
แต่ว่าก็จะมีคือข่าวที่น่าสนใจอันหนึ่งก็คือ
มีนักสำรวจ ชื่อคุณมาตินเนี่ยมิสเตอร์มาตินเป็นชาวอังกฤษที่เคยสำรวจมาก่อนเนี่ย
พบว่าเลยเลยลงไปจากหาดพัทยาเนี่ยลงไปประมาณทางใต้นิดหนึ่งนะครับ
ก็อาจจะเห็นเขาเห็นเขาเขาเคยมองขึ้นมาแล้วมันเป็นช่องไฟ
ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นไปได้เหมือนกันที่ที่ตรงนั้นเนี่ย

แต่สมมุติว่าเจอเนี่ยก็เป็นข่าวดีเลยล่ะครับ
ที่จะจะจะลงเข้าไปอีกทางหนึ่ง
แต่อันนี้ข้อมูลที่ได้จากคนที่สำรวจจากในถ้ำ

นะฮะ ค่ะเงยมันสูงมากไหมคุณหมอข้อมูล

เป็นไปได้ที่ความสูงอาจจะ

ตึกเป็นอาจจะสูงเลยอ่าเป็นสิบเมตรเอ้ยโทษ

อันนั้นเนี่ยสำหรับนักกู้ภัยแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่อง

คือลงไปลึกค่ะ

ไม่ใช่ปัญหาเรื่องความสูงใดเลย

ในระยะที่คาดเดาขนาดนี้

ซึ่งเวลาที่ถ้าสมมุติจะต้องมีการสำรวจ
คือเราอาจจะไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้ในเมืองไทยโดยตรงนะไม่เคยเจอข่าวลักษณะแบบนี้นะคะ
แต่เวลาที่ต้องมีการกู้ภัยในถ้ำคือเจาะลงไปเนี่ยมันเทียบเคียงได้กับการไปช่วยคน
หน้าผาน้ำตกหรือยังไงคุณหมอ?
จริงอันนี้เนี่ยมันต้องดูปัจจัยแวดล้อมที่ที่เกี่ยวข้องแต่อันนี้คือความสูงแน่นอน
ที่เป็นเป็นปัญหาที่เราจะต้องเข้าไปถึงถึงพื้นให้ได้ แต่เรื่องแล้วอุณหภูมิที่อาจจะต่ำหน่อย
แต่ก็ไม่ได้ต่ำแบบแย่มากเพราะอุณหภูมิภายในเฉลี่ยภายในถ้ำมันอาจจะสักไม่ถึง ยี่สิบ องศา
จะสัก สิบห้าถึงยี่สิบ องศาแบบนั้น แต่ว่าก็ไม่ได้แบบหนาวจนกระทั่งแย่นัก แล้วก็ค่ะ อืม

นะฮะ ค่ะ ในในวิธีการช่วยถ้าสมมตินะคะถ้าสมมติเราเทียบเคียงกับ
อย่างที่คุณหมอพูดเมื่อวานคือก็น่าจะทำเหมือนกับแบบเป็นลิฟต์ขนคนใช่ไหม
คือคือทีมกู้ภัยที่ลงไปทีมแรกก็จะถ้าเราสามารถที่จะเอาเครื่องมือหนักหน่อยเข้าไปได้
ซึ่งวันนี้ก็ถ้าจะประสานกับเฮลิคอปเตอร์เนี่ยซึ่งเขาอาจจะเข้าไปไป drop

ยกตัวไป แล้วก็ลงไปช่วย drop นะครับค่ะ
เข้าไปถึงจุดพื้นที่นั้นก็จะไม่ใช่เรื่องเรื่องยากนักนะครับ
มันจะมีลักษณะการช่วยที่รวดเร็วไหมคุณหมอถ้ามันมีปล่องแล้ว
คือผมว่าตอนนี้ทีมกู้ภัยเนี่ย ตอนนี้คนเยอะมากนะครับ
ในพื้นที่ ที่เป็นที่เกี่ยวข้องแท้ๆก็ถือว่าเยอะมากด้วย อืม
แล้วจริงถือว่าเขาทำงานกันทั้งวันทั้งคืนเลย
อย่างผมผมรับรายงานจากน้องเนี่ยช่วงตีห้าเดี๋ยวทำไป
ซึ่งแสดงว่าจริงน้องเขามีความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา

จริงแล้ววันนี้มีการปรับสับเปลี่ยนเวรกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้วนะครับ
จริงถือว่าไวมากนะครับเพราะว่าเขามีความตั้งใจสูงมาก
ที่จะทำให้ได้รวดเร็ว เมื่อเจอช่องเมื่อเจอโอกาสครับ
ทีมที่สำรวจปล่องนี่มีเยอะไหมคุณหมอคะ
คือถูกแบ่งออกเป็นทั้งหน่วยงานราชการ
แล้วก็หน่วยงานที่เป็นอาสาสมัครเข้าไป
ก็ถือว่าก็เยอะเหมือนกันนะครับ
มันมันเดินเท้าลำบากไหม

แต่ว่าความลำบากของมันเนี่ยคือมันลำบากเป็นพิเศษไหม
เพราะว่ามันมีฝนหรือว่าหรือว่าคนที่เขาเดินเขาเขาได้อยู่แล้ว
ฝนฝนไม่ฝนก็ไม่เป็นไรเอ่อ
ฝนเป็นอุปสรรคค่อนข้างเยอะสำหรับสำหรับวันนี้นะฮะ อ่า
เพราะตั้งแต่เช้ามาเนี่ยฝนเทลงมาค่อนข้างเยอะ
ถ้าที่ผมดูจากจากจากภาพที่น้องส่งส่งมาก็ก็คือคือดูแล้ว
ตกหนักทีเดียวแหละใส่ชุดกันฝนกันเป็นเรื่องเป็นราวมากเลย

แต่ว่าก็จะมีช่วงที่เห็นว่าฝนเบาฝนซาลงไปบ้างเหมือนกัน
นะครับ แล้วแล้วในส่วนของมันเป็นเขาหินปูนอะ
คือพื้นมันยังไงอะมันจะเป็นป่าแบบไหน?
ป่าจริงๆรอบนั้นมันเป็นป่าคล้ายๆป่าฝนอยู่เหมือนกัน
เพราะว่ามีความทึบของของพื้นป่าอยู่โดยรอบนะครับ
ก็ถือว่ามันลกมันรกฉัดพอสมควรที่จะเดินเข้าไป

มันก็จะโหเดินเข้าไปโดนน้ำโดนความหนาแน่นของต้นไม้ค่อนข้างเยอะ
สมมุติว่าเราสามารถที่จะมีจุดที่เราเจาะปล่องลงไปได้จริง
ลักษณะที่จะสร้างอุปกรณ์ที่ลงไปช่วยหมูป่าเนี่ยนะคะ

คือเราต้องเราต้องมีอุปกรณ์หนักและสร้างเป็นลิฟต์

สำรวจตั้งแต่แรกว่าลักษณะปล่องที่เราเจออยู่ในอยู่ใกล้ไกลกับ
สมมุตินะฮะจะมีทางทางรถหรือว่าจริงๆมันมันก็ไม่มีทางรถเท่าไหร่หรอกยกเว้นแต่
เพราะในทีมงานก็บอกว่าจริงถ้ามีโอกาสได้ใช้อากาศยาน
มันก็จะทำให้มันใกล้เคียงกันกับปล่องที่เราหาใหม่

ถ้าเราย้อนกลับไปมันก็จะมีเหมือนกับที่ลงไปช่วยคนติดเหมือง

อันนี้ไม่น่าถึงขนาดนั้นไหมคุณหมอ
ถ้าเรารู้ว่าจุดอยู่ตรงไหนน่ะ

ตอนตอนนี้เนี่ยนะคะการสำรวจปล่องเนี่ย
เขากระจาย ทั้งหมดแบบคือขนานไปกันกับตัวกับกับตัวถ้ำไม่
ไม่ได้มีลักษณะของการเจาะทางแนวเขาเรียกอะไรคะทางขวางเข้าไป
ทางขวางเนี่ยเป็นไปได้ยาก จากเพดานถ้ำ อันนี้จากเพดานถูกไหมคะ

ข้างๆไม่มีนี่ไม่ใช่วิธี เท่าที่ดูข้อมูลไม่ไม่เห็นแล้วแล้วก็ ยิ่ง
ซึ่งเป็นอันตรายกับตัวน้องเขามากขึ้นก็ได้
คุณหมอมีอะไรบ้างที่น้องแลกเปลี่ยนกันในระหว่างนี้
โดยเฉพาะในแง่ของทักษะการ ใช้ชีวิตรอด
ทักษะที่คุณหมอมีเนี่ยการกู้ชีพนะคะ
พี่หมอยังไงดีพี่หมอพี่หมอเขาเขาต้องการข้อมูลอะไรตอนนี้บ้างคะ
ขณะนี้เนื่องจากว่ายังยังไม่เจอตัวน้องนะครับ
ก็เลยยังยังยังไม่ได้ถามเข้ามาในในประเด็น

ก็เริ่มก็เริ่มมีมีคำถามบ้างแล้วว่าว่าถ้าเจอทำไง อ่า
แต่ถ้าถ้าเจอเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าหนึ่งซีนต้อง safe ก่อน
ก็คือรอบๆนั้นต้องมีความปลอดภัยก่อน
แต่จริงๆโดยโดยหลักของนักกู้ภัยเนี่ย
เขาจะทำซีนให้ safe อยู่เสมออยู่แล้ว นะครับ อืม

น้องในสิบสามคนนี้มีเจ็บน้อยเจ็บมากปนๆกัน นะครับ ค่ะ

ว่าหนักน้อยยังไงหนักมากจะต้องทำยังไง
แต่หนักมากที่เราเราเราสงสัยเรากังวลก็คืออย่างเรื่องของ
เกี่ยวกับการหายใจที่หายใจไม่ดี นะลองแก้ด้วยออกซิเจนดีขึ้นไหม อืมค่ะ
มีภาวะช็อกแก้แล้วดีขึ้นไหมหรือว่าหมดสติไหม
ถ้ามีอะไรเหล่านี้คุกคามต่อชีวิตเนี่ย
ถือเป็นภาวะเร่งด่วนที่จะต้องมีการพิจารณาการลำเลียงออก
เดี๋ยวนะเวลาลำเลียงออกเขาเอาคนเจ็บหนักก่อน
หรือคนเจ็บน้อยก่อนขึ้นคะ?
เขาอาจจะเดินหรืออาจจะพยุงช่วยแค่นั้นเอง
แต่ถ้าคนเจ็บมากเนี่ยพอเขาจะเริ่มมอง
บอกแล้วว่าเจ็บมากกี่ราย
กี่รายเนี่ยจะเริ่มมีการประสานหรือสื่อสารออกมา

ถือว่ามีเฉพาะกู้ภัยที่เข้าไปอยู่ตรงนั้นเท่านั้น
ที่เป็นเป็นเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับทีนี้ก็อาจจะให้คือสารกลับมาว่า
จะลำเลียงใครออกมาก่อน แต่โดยโดยโดยหลักเนี่ยการเข้าถึงค่อนข้างยากอยู่แล้วอย่างที่เรียนไป
เพราะฉะนั้นผมมองถึงการใช้ใช้หน่วยเฮลิคอปเตอร์ที่จะเข้ามาช่วย
มีบทบาทตรงนี้ชัดเจนแล้วว่าคุยกับทีมที่อยู่หน้างานเมื่อสักครู่
ก็ มองกันไว้หลายแบบ นะครับถ้ามันพื้นที่มันรกมากจริงๆเนี่ย
ซึ่งซึ่งใช้พื้นที่ค่อนข้างน้อย
เวลาตัดสินใจเนี่ยเอาคนเจ็บมากหรือเจ็บน้อยขึ้นก่อนคุณหมอ?
คือต้องเอาคนเจ็บมากออกก่อนแต่หมายว่าแต่แต่คนที่ที่เจ็บน้อยเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่ที่
อาจจะพาเดินออกก็ได้นะครับ อย่างนั้นก็ได้ อ่าเข้าใจค่ะ เพราะว่าคือเราหมูป่าเรา
ตั้งสิบสามคนใช่ไหมคะ ก็ต้องมีการเวทน้ำหนักก่อนว่าใครหนักใครเบาขนาดไหนถึงคุกคามต่อชีวิตไหม
อันนี้ถามแค่หลักปฏิบัตินั่นแหละ
เดี๋ยวขอพักสักครู่ค่ะคุณหมอเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับนักข่าวในพื้นที่
การให้ข่าวตอนนี้จะค่อนข้างลำบากนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า คนในพื้นที่เนี่ยก็จะรอแค่ท่านเดียวเท่านั้นที่จะให้ข่าว
ในแต่ละวันวันละสองรอบเดี๋ยวเราจะลองคุยกับนักข่าวนะคะว่าจนถึงตอนนี้
วินาทีนี้ที่นั่นเป็นอย่างไรบ้างสักครู่ค่ะ
สมหวังเงินสั่งได้กู้ง่ายไว้ใจเรา

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีซึ่งก่อติดอยู่ในพื้นที่ตลอดนะคะ

ค่ะ สวัสดีค่ะคุณจอมขวัญสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะคุณอรพันธ์ข่าวค่อนข้างหายากนะตอนนี้
เพราะว่าในพื้นที่ค่อนข้างจัดระเบียบการให้ข่าวพอสมควรใช่ไหมคะ
แล้วก็ท่านก็ฝากย้ำเตือนไปถึงสื่อมวลชนด้วยนะคะ
ว่าตอนนี้อยากให้รอรอข้อเท็จจริงจากทางเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ
คือขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานก่อน
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ

ใช่ค่ะคือช่วงเช้าเนี่ยประมาณเก้าโมง
คือระหว่างนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายใดหน่วยงานใดก็แล้วแต่ห้ามให้ข่าวเลยเหรอคะ
คือถ้าเราไปสอบถามเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการเนี่ยค่ะก็จะไม่ได้คำตอบใดๆกลับมาคือเหมือนก็ไม่กล้าให้ข้อมูลเพราะว่า

กลัวให้ข้อมูลสับสนอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะต้องยอมรับยิ่งวันนี้เนี่ยข่าวสับสนพอสมควรนะคะ

เอางี้งั้นดิฉันถามเท่าที่คุณอรพันธ์ทราบตอนนี้โดยประมวลภาพตลอดทั้งวันเนี่ยมันมีความคืบหน้าจากทางทางเข้าในถ้ำหรือจากทางบนหลังคาถ้ำยังไงบ้างคะ
ลดระดับลงจากห้าเมตร ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็คาดว่าตรงนี้แหละค่ะ
จะเป็นอีกหนึ่งความหวังที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะสามารถผ่านช่องที่เข้าไปไม่ได้
ไปยังจุดพัทยาบีชแล้วก็ไปนำตัวเด็กออกมา
ในกรณีที่เด็กปลอดภัยนะคะส่วนบริเวณด้านบนถ้ำเนี่ย
หลังจากที่มีการแบ่งกำลังหลายหน่วยเลยค่ะวันนี้ทั้งกู้ภัยทั้งจิตอาสาทั้งทหาร
ลาดตระเวนบริเวณตามแนวสรรเขานะคะเพื่อหาปล่องหรือว่าช่องโพรง
ที่จะสามารถโรยตัวเจ้าหน้าที่เข้าไปได้เพื่อไปสมทบกับเจ้าหน้าที่ด้านในนี้นะคะ
แต่ปรากฏว่าวันนี้ทั้งวันค่ะเจ้าหน้าที่ยังไม่พบโพรงนะคะ
ที่จะสามารถโรยตัวเข้าไปได้ค่ะคือตอนนี้ก็พยายามหาทางกันอยู่ค่ะ
ค่ะเอ๊ะตอนนี้ อืมค่ะคุณคุณอรพันธ์จนถึงตอนนี้นี่นะคะ ทาง
มีการประเมินไหมว่าว่าอาจจะเลือกใช้บนหลังคาถ้ำเป็นหลักอะค่ะ
คือเท่าที่ที่ฉันอยู่หน้างานตอนนี้นะคะถ้าประเมินตามตามที่ได้สอบถาม
ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่เนี่ย ความเป็นไปได้น่าจะเป็นในส่วนของการสูบน้ำออกจากถ้ำ
ในส่วนของในถ้ำมากกว่า ใช่ ค่ะค่ะ ยังใช้ทางหลัก
มากกว่าเพราะว่าค่ะเพราะว่าตอนนี้น้ำเนี่ยสามารถระบายออกมาได้แล้วอุปสรรคที่มีเนี่ยมันก็จะก็จะไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
ก็จะไม่มีน้ำมันก็จะสามารถเข้าไปได้ นี่ก็จะ เป็นช่องทางที่ น่าจะสะดวก ที่สุด อืมค่ะ ในในพื้นที่เวลา ฝน ตกเอาเอาเฉพาะเฉพาะวันนี้เนี่ยนะคะ
เวลาฝนตกเนี่ยคือตกหนักยาวหรือเป็นยังไงคะลักษณะการตกในพื้นที่อะค่ะ
เฉพาะวันนี้นะคะ เช้าตรู่ตั้งแต่เช้ามืดเนี่ยค่ะ เฉพาะวันนี้ค่ะ
คือตกต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานจนถึงช่วงประมาณสายสักประมาณสิบเอ็ดโมงเที่ยง
ก็ฝนก็ซาลงแต่ว่าช่วงบ่ายมาปรากฏว่าแดดเปรี้ยงเลยค่ะคุณจอมขวัญ อืม
แต่นี่แบบคือทีมข่าวเองก็งงกับสภาพอากาศที่นี่เพราะว่า
มีฝนตกสลับหยุดแล้วก็มีแดดด้วยค่อนข้างที่จะแปรปรวนนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะ
สภาพอากาศก็ไม่มีฝนนะคะตอนนี้ปกตินะคะอากาศก็ไม่ได้หนาวเย็นค่ะ
ทีมทีมที่เป็น นักกู้ภัยถ้ำเนี่ยค่ะจากต่างประเทศเนี่ย
ไปถึงพื้นที่นานแล้วหรือยังคะ อ่าเท่าที่สอบถามเจ้าหน้าที่คือตอนนี้ต้องบอกว่า
มันมีหลายหน่วยงานหลายคนนะคะที่เดินทางเข้ามาช่วยเหลือ
ค่อนข้างที่จะคือเจ้าหน้าที่เขาก็พอมาถึงเนี่ยก็จะกระจายกำลังก็จะแบ่งกัน
ก็จะทำงานกันเลยตอนนี้ยังไม่ทราบจริงจริงค่ะคุณจอมขวัญ
ยังไม่ยังไม่พบตัวนะคะแต่ว่าอาจจะอยู่จุดไหนจุดหนึ่ง
อ่าเข้าใจ ค่ะ ที่บริเวณตรงนี้ก็ได้
จนถึงตอนนี้ที่เราคุยกันเนี่ยนะคะการปฏิบัติงาน
วันนี้เนี่ยเริ่มเริ่มถอนกำลังเพื่อให้พักผ่อนกันแล้วหรือยังคะ
พยายามพร่องน้ำอะไรนี่นะคะตอนนี้ทุกคนยังปฏิบัติเต็มกำลัง
คุณจอมขวัญยังไม่มีการถอนกำลังนะคะค่ะยังคงปฏิบัติทั้งคืนแล้วค่ะ
วันนี้จนจนกว่าภารกิจจะสำเร็จค่ะคุณคุณพ่อคุณแม่น้องน้องนี่
ยังรวมตัวกันอยู่ใกล้ใกล้ตรงนั้นไหมคะ แน่นอนค่ะว่าคุณพ่อคุณแม่
ปกครองหลายคนยังคงรอคอยด้วยความหวังยังคงอยู่เฝ้า
ตรงบริเวณใกล้ใกล้ปากถ้ำนะคะเพราะว่าหลังจากที่
เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถพร่องน้ำออกมาได้ทุกคนก็ใจชื้น
ขึ้นมาแล้วก็มีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นจากที่ตอนนี้กังวลนะคะ
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะยิ้มได้ค่ะค่ะยังไงเท่านี้ก่อนคุณอรพันธ์
ยังไงขอบคุณอรพันธ์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ รายงานทั้งวัน
รายงานทุกรายการเหมือนกันค่ะสลับกับคุณทัศนัยนะคะ
คุณหมอค่ะขอนิดเดียวช่วงท้ายคือพอมันนับวันยิ่งเนิ่นขึ้นไป
แน่นอนเราต้องห่วงสุขภาพความอ่อนเพลียไม่ได้ทานอาหารนะคะ
ในในมุมของหมอการที่เข้าไปอยู่ในพื้นที่
ซึ่งอาจจะมีเสบียงติดเข้าไปนิดหน่อยเนี่ยนะคะ
คือพอขาดเสบียงขาดอาหารสักเล็กน้อยเนี่ย
น้ำเนี่ยมันพอประทังไปได้อีกนานไหมคุณหมอ จริงๆน้ำเนี่ยมันมีวิธีการหาน้ำในถ้ำอยู่เหมือนกัน
ตัวอย่างดื่มน้ำง่ายเลยค่อนข้างจะสะอาดใช้ได้เลยก็คือน้ำจากผนังถ้ำ
รอหยดเนี่ยนะ ครับมันอาจจะปนเปื้อนมาบ้างแหละแต่ว่ามันก็ดีกว่า กว่าขาดน้ำ
เพราะฉะนั้นจริงน้ำจากผนังถ้ำนี่เป็นช้อยที่ดีช้อยหนึ่ง
ถัดมาก็คือการบางทีการหาน้ำก็คือการขุดขุดบ่ออีกบ่อใกล้ๆกันกับแหล่งน้ำเนี่ยเพื่อให้มันมีการถ้ามันมีการแบบกรองกันกรองไปได้
ขึ้นมาก็น้ำก็จะสะอาดขึ้นหรือแม้กระทั่งบางทีใช้ใช้เสื้อยืดของเราเนี่ยแหละครับ
เอาน้ำมาตักเทใส่น้ำที่กรองลงไปก็จะเริ่มสะอาดขึ้นใสขึ้น

สิ่งที่ห่วงในแง่ของคนที่ไม่ได้รับอาหารนานนะคะ

ถ้ำไม่น่าจะมีสิ่งมีชีวิตที่เป็นต้นเป็นพืชเป็นอะไรที่หาทานได้
คืออาหารนี่คนเราขาดได้นานแค่ไหน

แต่ต้องมีน้ำแต่ว่าต้องมีน้ำไปเรื่อย
ใช่ครับน้ำนี่ต้องมีทุกวันต่อเนื่องไปเรื่อยเลย อืม
วิธีการของการอยู่ในพื้นที่ซึ่งจำกัดแบบนี้คือ

มีส่วนไหมคุณหมอคือไม่ใช้แรงเยอะก็จะอยู่ได้นานด้วย
ส่วนหนึ่งครับเพราะว่าเราใช้พลังงานน้อยลง
ก็จะทำให้การรับประทานอาหารไม่ต้องเยอะมากขนาดนั้น
ก็คือครับก็จะอยู่นานขึ้น

ความกลัวความกลัวความกังวลความเครียด
มีผลต่อร่างกายทันทีไหมคะในสภาพแบบนั้น
มีครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเน
การที่น้องเขาไม่มีกำลังใจที่ดีพอเนี่ย

สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกจิตใจค่อนข้างห่อเหี่ยวแล้วรู้สึกแย่เนี่ย
การให้ทำทำให้ร่างกายเนี่ยทรุดโทรมลงไปได้เหมือนกัน

อยากจะส่งกำลังใจให้น้องเขา

ก็จะรู้ว่าเจ้าหน้าที่ทำงานหามรุ่งหามค่ำนะคะ